ก็ต้องมาสังเกตดูว่าแบรนด์ใหญ่
ก็ยังไม่ไปลงทุนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มากนัก
ปัจจัยนอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ย

ที่เป็นตัวในการตัดสินใจ
ว่าแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเขาจะลงไปลงทุนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่า
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะว่าอะไรเป็นปัจจัยในการตัดสินใจของแต่ละแบรนด์ที่จะไปลงทุนที่จะไปเปิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ว่าปัญหาที่ธุรกิจเหล่านี้ไม่ขยายการลงทุนเข้าไป ไม่ใช่แค่กังวลในเรื่องของความปลอดภัยเท่านั้นค่ะ แต่ต้องบอกว่ามันยังมีอีกหลายปัจจัย เช่น ต้นทุนการขนส่งสินค้าในพื้นที่เหล่านี้แพง ถ้าไปเทียบกับพื้นที่อื่นๆ จำนวนความต้องการยังมีไม่เพียงพอต่อการเปิดสาขาใหม่ แล้วก็ไม่ได้รับการรับรองตรา